เขามีการระดมกำลังกันกับฝ่ายปกครองไปจับกลุ่มผู้ต้องขัง
ซึ่งจะพ้นโทษคดีเรื่องของยาเสพติดมา

ลักลอบขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
ไปดูภาพขณะที่มีการจับกลุ่มกันหน่อยครับ
นี่เป็นภาพขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็หลายฝ่ายร่วมกันแสดงตัวเข้าไปจับกลุ่มในต้อมระกิติ
อายุ ยี่สิบห้า ปีนะเป็นพ่อค้ายาเสพติดพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งร้อยหกสิบ เม็ด

ปฏิบัติการในครั้งนี้เริ่มจากที่นายจิตรตินามเนธ
ป้องกันจังหวัดสุพรรณบุรีมีข้อมูลว่าในต้อมเนี่ยนะ
มีพฤติการลักลอบขายยาให้กับวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอบางประม้า
ก็เลยสั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของจังหวัดสมาชิกอศ.
ทำการสืบหาข้อมูลแล้วก็ส่งสายลับทำการไปติดต่อล่อซื้อ
ติดต่อขอซื้อยาบ้านหนึ่งร้อยหกสิบเมตรเป็นเงิน สามพัน บาท
แล้วก็นัดส่งยากันที่บริเวณริมถนนทางหลวงชนบทตำบลไผ่กองดินอำเภอบางประมะ
พอถึงเวลานายคนนี้นายต้อมขี่รถมาไปยังจุดนัดพบ
แล้วก็ส่งยาบ้าในถุงให้กับสายลับของเจ้าหน้าที่
โอ้โหแน่นอนนะครับที่เหลือเขาซุ่มอยู่ในรถที่จอดอยู่
แสดงตัวเข้าจับกลุ่มจับกดอย่างนี้เลยคาหนังคาเขาเลยนะฮะ
เบื้องต้นทางด้านของในต้อมเองก็ให้การบอกว่าเคยติดคุกมาแล้ว
เรื่องของคดีครอบครองยาบ้าหลังพ้นโทษมาสมัครงานร้านนั้นร้านนี้อู่นั่นอู่นี้
จะไปเป็นลูกจ้างร้านซ่อมรถแต่ว่าก็เงินเดือนไม่พอใช้
เคยมีเงินเยอะจากการขายยาแล้วเงินค่าแรงจากการเป็นลูกจ้างเขามันก็ไม่พอ
ก็เลยหันกลับมาขายยาบ้าอีกรอบหนึ่งนะสุดท้ายก็โดนล่อซื้อก็จับกลุ่มได้
ก็ตั้งข้อหามียาเสพติดก็คือยาบ้าไว้ในครอบครองนะฮะ
แล้วก็จำหน่ายโดยผิดกฎหมายแล้วก็นำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนเข้าคุกอีกหนึ่งรอบนะครับ